เกิดจากอยู่ๆก็อยากกินเครปมาก

เออมันก็มีร้านที่แบบว่าฮิตติดกระแสมาพักหนึ่งแล้ว
วันนี้ก็คือได้เลิกมารับทานแล้วค่ะร้านนี้

อันนี้ของเราก็คือได้แล้วได้เวลาพับ
แล้วก็คือชีสอะคือยืดมาก

แป้งร้านนี้จะไม่เหมือนแบบ texture แป้งร้านอื่น

จัดมาห้าแผ่นจุกๆเลยค่ะ

แต่คุณดูแป้งเขาไม่เหมือนแป้งเครปอะ
ดูไป เขาบอกว่ามันก็กรอบนั่นแหละ เห็นป่ะ
แต่พอมันมีชีส ใส่อะไรต่างเข้าไปแล้วมันมีความหนึบความอร่อยอยู่ในนั้น
ร้านเครปที่เราเห็นนี่นะฮะมีชื่อว่าร้านรถเครปสายสอง
ตั้งอยู่ข้างหมู่บ้านรัฐดาวันซอย ยี่สิบแปด ถนนพุทธมณฑลสายสอง
อยู่แถวสาราธรรมศพเขตทวีวัฒนากรุงเทพนี่แหละฮะ
คือร้านขายเครปชื่อดังเนี่ยกำลังโด่งดังมากนะในโลกโซเชียลเขาบอกว่าแป้งเครปของร้านนี้มีความพิเศษโดดเด่นจากแป้งเครปร้านอื่นๆ
ตรงที่แป้งเครปดิบเนี่ยนะฮะมันจะมีความหนึบเหนียวแต่เมื่อไปทำให้มันสุกแล้ว
แป้งเครปมันจะกรอบนุ่มและเด้ง ใส่ลูกปิงปองลงไปเหรอ ไม่ใช่
ลูกปิงปองฟ้า เด้ง ไม่ใช่เนื้อแป้งไง มัน เด้งอะ เอาแล้วนอกจากตัวแป้งแล้ว
ร้านนี้เขายังใส่ใจแล้วใส่ไส้ใส่หน้าลงไปนะ ล้นเลยอะ
จุกครับต้องใช้คำว่าจุกฮะใครอยากไปลองชิมร้านนี้
ชื่อกันเอาไว้รถเครปสายสองถนนพุทธมณฑลสายสองนี่แหละครับ
ลองไปกันดูนะ หน้าตาดีแล้วตัวแป้งเขาไม่เหมือนที่อื่นจริง
เห็นลักษณะตอนที่เขาวนแป้งมันแตกต่างนะคะ